นี้นะคะต้องบอกว่าไม่ทันเคลียร์ข่าวดราม่าโอ้โหดราม่าใหม่มาอีกแล้วอะ

สำหรับลูกทุ่งสาวอินดี้คนนี้นะคะน้องกระต่ายพันธิพาจำได้ไหมคะคุณผู้ชม
ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเธอเนี่ยข่าวลือนะขีดเส้นใต้
เธอตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัวคุณภัยบูล
เธอบอกว่าเธอจะแถลงข่าววันที่สิบสามสิงหาคม
ยังไม่ถึงวันนั้นมีดราม่าใหม่ลอยมาอีกแล้วจ้

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมนะคะ
ได้โพสต์ภาพค่ะเธอแคปมาจากหลายภาพมากนะคะ
ซึ่งอ้างว่าเป็นการคอมเมนต์ตอบกลับกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณกระต่าย
พูดภาษาชาวบ้านก็คือทะเลาะกันนั่นแหละคุณผู้ชม
มันเยอะมากจริงดิฉันรวบตึงมาให้ดูเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
อย่างข้อความนี้บอกว่านี่หรือผู้จัดการของพี่กระต่ายพันนิพา
คำพูดคำจาหนูก็เคยติดตามมานะแต่ตอนนี้ขอบายแล้วล่ะค่ะ
ดูถูกแฟนคลับแล้วก็เอาคำว่าพ่อมาด่านี่เหรอ
แบบอย่างของสังคมที่ต้องการแบบนี้เหรอคะ
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมเข้ามาต่อว่าเรื่องค่าบัตรด้วยนะคะ
ที่จะแถลงเคลียร์ดราม่าเรื่องท้องว่าเอาจริงมันแพงเกินไปหรือเปล่าพี่
เอาหลักฐานมาให้คนดูได้ดูไม่ว่าไม่ได้คลอดลูกหรือมีลูกจริง
แค่นี้ก็จบเรื่องไปแล้วไม่มีใครวิจารณ์ต่อหรอกนะคะ
แต่ทำไมโอ้โหมาคิดเงินแพงขนาดนี้ยุคโควิดด้วยนะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าคุณผู้ชมได้โทรศัพท์สอบถามข้อมูลจากคุณภัยบูลค่ะ
สดร้อนเลยนะคะเจ้าตัวยืนยันว่ามีการตอบโต้กันจริงค่ะ
ยอมรับว่าด่าแรงเพราะว่าตอนนั้นมีอารมณ์ที่โดนด่าหยาบคายก่อนแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ลบไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าก็แคปหลักฐานไว้หมด
หากใครพลาดพิงแล้วก็เข้าข่ายผิดกฎหมายก็จะดำเนินคดีทั้งหมดค่ะ

ตัวบอกว่าไม่ได้บังคับให้ใครซื้อนะจ๊ะ
และไอเดียนี้ก็เกิดขึ้นจากดราม่าข่าวท้องที่เกิดขึ้นนี่แหละ
ทำให้เห็นโอกาสในการหารายได้มาเยียวยาลูกน้องในช่วงวงวิกฤตแบบนี้นะคะ

ท้ายที่สุดแล้วก็คือ สิบสาม สิงหาคม
รอดูนะคะว่าที่เธอจะสตรีมเนี่ยค่ะ
ตกลงที่ว่าลือว่ามีท้องแล้วเด็กคนที่เอามาแชร์น่ะมันใช่หลานหรือว่าลูกจริงหรือเปล่า
เห็นอุ้มอยู่แว๊บในสื่อโซเชียลใช่ไหม

แต่ก็ตอบตรงดีนะช่วงนี้หารายได้ให้ลูกน้องในวงหน่อย